มาดูข่าวที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาล่าสุดเลยนะคะซึ่งเป็นข่าวล่าสุดที่ศาลอาญาคดีทุจริตเนี่ย
สั่งจำคุกสามปีนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรค่ะ
สารได้นัดฟังคำพิพากษาที่อายการโจทย์ได้ยื่นฟ้อง
นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พร้อมกับพวกรวมทั้งหมดสี่คนนะคะ
ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกรณีการหายตัวไปของบิลลี่พอลจี
โดยในวันนี้ค่ะนายชัยวัดพร้อมกับพวก
ซึ่งเป็นจำเลยก็มาพร้อมกับทนายมาถึงที่ศาล
ส่วนฝ่ายโจทย์เนี่ยนะคะก็มีโจทย์ร่วมและทนายเดินทางมาที่ศาล
สารพิเคราะห์แล้วเห็นว่ามีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยข้อแรกที่
จำเลยกระทำผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด หรือไม่
เห็นว่าจำเลยที่หนึ่งจับกลุ่มนายบิลลี่พร้อมน้ำผึ้งป่า
และรถจักรยานยนต์ที่ด่านตรวจแต่ไม่ยอมทำบันทึกการจับกลุ่ม
และมีการนำตัวส่งตำรวจพื้นที่ตามขั้นตอน
ถือว่าจำเลยมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ส่วนจำเลยที่สองถึงสี่ทำตามที่จำเลยที่หนึ่งสั่ง
ยังไม่เป็นความผิดนะคะปัญหาที่ต้องวินิจฉัยว่าจำเลยทั้งสี่ร่วมกันกักขัง
นายบิลลี่หรือไม่เห็นว่ามีพยานเห็นว่าจำเลยทั้งสี่พานายบิลลี่ขึ้นรถ
แต่ไม่มีการขู่บังคับโดยใช้อาวุธไม่มีพยานคนใดยืนยันว่าจำเลยปล่อยตัว
นายบิลลี่ลงที่บริเวณใกล้กับแยกไฟแดงแต่พยานโจทย์ก็ยังไม่มีการเบิกความ
ให้เห็นว่าจำเลยทั้งสี่ร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวนายบิลลี่แต่อย่างใดนะคะ
ซึ่ง ศาลเนี่ยก็มีการพิพากษานะคะว่ามีจำเลย ศาลพิพากษาว่ามีความผิด
ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกรณีไม่ทำบันทึกการจับกุมนำส่งพนักงานสอบสวน
จึงสั่งจำคุกสามปีโดยไม่รอลงอาญาส่วนข้อหาอื่นๆเนี่ยนะคะ
สารก็พิพากษายกฟ้องส่วนจำเลยที่สองและจำเลยที่สี่
พิพากษายกฟ้องค่ะซึ่งนายชัยวัดตอนนี้เนี่ยนะคะ
ก็ได้ใช้สิทธิ์ในการประกันตัวเพื่อที่จะยื่นอุทธรณคดีต่อไป
หลังจากที่มีการฟังคำพิพากษาแล้วเนี่ยทางทนายความก็ยืนยันนะคะ
ว่าจะยื่นอุทธรณ์คดีอย่างแน่นอน เนื่องจากศาลลงโทษเฉพาะความผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด
กรณีจับกลุ่มนายบิลลี่พร้อมน้ำผึ้งป่าและไม่ได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมาย
คดีนี้เนี่ยคือต้องย้อนไปสู่จุดเริ่มต้นที่นายบิลลี่ยังคงเป็นบุคคลสูญหาย
อันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐในการพิสูจน์การหายตัวไปของนางบิลลี่นะคะของนายบิลลี่นะคะ